เป็นรูปขึ้นมานะคะแล้วก็เขียนคำว่า
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะว่าข้อความนั้นจะเป็นข้อความอะไรค่ะคุณ
ข้อความมีอยู่ว่าไปแล้วได้ดีก็ดีใจด้วย
ไปแล้วสวยก็ช่วยไม่ได้โชคดีนะจ๊ะ

งานนี้ค่ะจะไม่โดนจับโยงว่า
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องความรักไม่เกี่ยวกับเรื่องหัวใจ
เพราะว่าพอมีเพื่อนเข้ามาส่งอีโมจิรูปหัวใจให้นะ
ไฮโซร่างสูงใหญ่ค่ะก็คอมเมนต์ตอบกลับไปว่า
ฝากซื้อใบบัวบกหน่อยนะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็คงฟันทงอะไรไม่ได้นะคะ
ถ้ายังไม่ได้รับการยืนยันจากเป็นอย่างเป็นทางการจากทั้งสองฝ่ายค่ะ
เนื่องจากดิวก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับเพื่อนคนดังกล่าว
เพื่อนคนที่ส่งอีโมจิรูปหัวใจนั่นแหละ

ยุ่งเนาะดีดีแต่ไม่มีมารยาท

เขาอาจจะรู้จักกันมาเป็นส่วนตัวหรือเปล่า

อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะสื่อถึงอะไรนะ
แต่ที่แน่ค่ะเรียกว่าตอนนี้ทั้งดิวแล้วก็ไผ่
บวกกับว่าถ้าว่ากันตามความจริงนะคุณ
คู่รักต่างไซส์คู่นี้ตลอดเวลา ห้า ปีที่คบกันนะ
ช่วงหลังก็จะมีท่าทีรักเลิกกันบ้างนะคะ
ส่อแววรักๆครั้งแรกค่ะคือเมื่อกลางปี สองพันห้า

ก็เป็นจุดเริ่มต้นจากกรณีไลน์หลุด
ฝ่ายชายค่ะตามจีบดาราสาวหน้าใหม่

สาวดิวก็มีประเด็นให้ต้องยอมรับผ่านสื่อนะคะ

ชาวเน็ตก็ตาดีตาไวเหลือเกิน
ลงคลิปกระหนุงกระหนิงกันเหมือนเดิมค่ะ

สุดท้ายจะตั้งใจสื่อความสัมพันธ์กับสาวดิว

อันนี้เดี๋ยวต้องถามทั้งสองฝ่ายอีกทีด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านสาวดิวค่ะก็ไม่ได้มี
ก็โพสต์เกี่ยวกับรูปการทำงาน
โพสต์เกี่ยวกับรูปปาร์ตี้ต่างนะคะ

แต่ที่สำคัญนะไอ้ใบบัวบกเนี่ยพี่ไผ่เขาขอเลย
ไม่ได้ขอเป็นแค่ต้นสองต้นนะคะขอมาเป็นไร่

เดี๋ยวต้องถามพี่ไผ่กับสาวดิวอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะ
ไม่ค่อยกล้าพูดเยอะเลยกลัวจะโดนว่าไม่มีมารยาท
ตายแล้วไปเรื่องต่อไปดีกว่า